เรื่องของประเด็นยาเสพติดตอนนี้ต้องไปดูที่ฟิลิปปินส์เลยค่ะ
เพราะว่าผู้นำคนใหม่ประกาศสงครามกับยาเสพติดแล้วก็กวาดล้าง
ผู้ต้องหาคดีค้ายาเสพติดแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดทีเดียวนะคะ
ซึ่งเรื่องนี้ก็ทำให้ทางสหประชาชาติค่อนข้างเป็นกังวล
แล้วก็ออกมาเรียกร้องอยากให้รัฐบาลฟิลิปปินส
ยุติการละเมิดสิทธิมนุษยชนค่ะ
เพราะว่าตอนนี้มีคนถึงกว่า สองพัน คนแล้วที่ถูกสังหารโดยรัฐบาลฟิลิปปินส์
เนื่องจากนโยบายปราบรามกวาดล้างยาเสพติดในระยะเวลาเพียงแค่สองเดือน
ผลจากการประกาศนโยบายสงครามกวาดล้างยาเสพติดของนายโรดริโกดูเตอร์เต้
ประธานาธิบดีฟิลิปปินส์ซึ่งเพิ่งได้รับชัยชนะจากการเลือกตั้งเมื่อสองเดือนที่แล้ว
ที่ให้อำนาจแก่เจ้าหน้าที่และประชาชนในการลงมือสังหารใครก็ตาม
ที่ต้องสงสัยว่าอาจจะมีส่วนเกี่ยวพันกับยาเสพติดโดยไม่ต้องรับโทษตามกฎหมาย
ก็เลยทำให้ตอนนี้ยอดผู้เสียชีวิตจากนโยบายนี้สูงถึงกว่า สองพัน คน
ผู้เสียชีวิตที่มีอายุน้อยที่สุดคือเด็กหญิงดานิก้าเมกาเซียวัยเพียง ห้า ปี
ที่ถูกเจ้าหน้าที่วิสามัญฆาตกรรมด้วยการยิงศีรษะเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมที่ผ่านมาค่ะ
อย่างไรก็ตามตำรวจฟิลิปปินส์นะคะ เปิดเผยว่ามีผู้ต้องสงสัยเพียงประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบ คนเท่านั้น ที่ถูกเจ้าหน้าที่วิสามัญฆาตกรรม
ขณะที่ผู้เสียชีวิตอีกกว่าพันคนถูกกลุ่มบุคคลที่ไม่ใช่เจ้าหน้าที่รัฐสังหาร
โดยมักจะมีการทิ้งข้อความว่าพ่อค้ายาเสพติดหรือติดยาเสพติดเอาไว้บนศพของผู้เสียชีวิต
และแม้ว่าจนถึงขณะนี้จะมีพ่อค้ายาเสพติดและผู้เสพยาเสพติดเกือบ เจ็ดแสน คนเข้ามอบตัวกับทางการแล้ว
แต่ว่านโยบายสงครามกวาดล้างยาเสพติดของนายดูเตเต้ก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักว่าเป็นการตั้งศาลเตี้ยลงโทษผู้บริสุทธิ์ที่ยังไม่ได้ถูกตั้งข้อกล่าวหาค่ะ
ซึ่งเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมที่ผ่านมา นางเลลาเดลิมา ประธานคณะกรรมาธิการยุติธรรมของวุฒิสภาฟิลิปปินส์ได้แสดงความกังวลต่อสถานการณ์ที่เกิดขึ้น
และกล่าวว่าวุฒิสภาจะทำการตรวจสอบข้อเท็จจริงต่อไป
เช่นเดียวกับทางองค์การสหประชาชาติ องค์การนิรโทษกรรมสากล และกระทรวงต่างประเทศของสหรัฐ ที่ต่างออกมาเตือนว่า
นโยบายของนายดูเตอร์เต้จะนำไปสู่การนองเลือดครั้งใหญ่
พร้อมทั้งเรียกร้องให้รัฐบาลฟิลิปปินส์เคารพหลักกฎหมายสากล และยุติการละเมิดสิทธิมนุษยชนค่ะ